วันนี้มีเหตุสลดเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพนะคะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะกระโดดลงมาจากคอนโดมิเนียม

กระโดดลงมาแล้วร่างไปกระแทกกับหลังคา
ทำให้ขาขาดแล้วก็ร่างตกลงมา
สระว่ายน้ำของบ้านหลังหนึ่งข้างคอนโดมิเนียมแห่งนี้ค่ะ

ผู้ชายคนนี้เขาป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออยู่แล้ว

น้อยใจเรื่องอาการป่วยของตัวเอง

ก็เลยคาดว่าก็น่าจะเป็นลักษณะของการฆ่าตัวตายแหละ

ตกลงมาจากคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะ

เขตวัฒนากรุงเทพก็เลยไปตรวจสอบ
ไปกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

และอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
นี่เป็นคอนโดมิเนียมสูง ยี่สิบสาม ชั้นค่ะ

ร่างของผู้ชายคนนี้ตกลงไปนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือนายพลวัฒน์
พุ้งกุมารอายุห้าสิบห้าปี

ขาขวาขาดติดอยู่บนหลังคา

ส่วนลำตัวตกลงไปในสระว่ายน้ำ

สองข้างคือหักผิดรูปนะคะ
ยังใส่ชุดคล้ายชุดนอนอยู่เลยค่ะ

บริเวณหลังคาผ้าใบในบ้านหลังนี้ก็คือทะลุ
อย่างที่เห็นร่างตกลงมาขาอยู่บนหลังคา
เจ้าของบ้านบอกว่าประมาณสักห้านาฬิกานะคะ
กำลังออกไปทำธุระได้ยินเสียงดัง
ตอนแรกก็คิดว่าหม้อแปลงระเบิด
พอกลับเข้ามาในบ้านต้องตกใจมากเลยค่ะ

มีร่างของผู้ชายนอนเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเนี่ยค่ะ

เมื่อช่วงเช้าประมาณแปดนาฬิกานะฮะ
แม่บ้านก็ใช้กุญแจไขเข้าไปในห้องพักของผู้ตาย
เพื่อปลุกให้รับประทานอาหารเช้า
เป็นหน้าที่ที่มาทำให้แบบนี้ทุกวันนะครับ
แต่วันนี้พอเปิดประตูเข้าไปก็ไม่เจอนะฮะ

แต่เห็นว่าหน้าต่างเนี่ยเปิดทิ้งไว้

ก็เลยแจ้งรอปภให้มาช่วยกันตามหา
แล้วก็ไปเห็นผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ
เรื่องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตมีหุ้นส่วนในบริษัทส่งออกแล้วก็โลจิสติกนะครับ
แล้วก็มีอาการป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อเดินไม่สะดวก
เคยไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลหลายแห่ง

ที่ผ่านมาก็มีความเครียดนะครับ
บ่นถึงโรคที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตก็คงจะกระโดดลงมาจากคอนโด
เพื่อจะฆ่าตัวตายเครียดจากโรคที่เป็นอยู่นะครับ
จากข้อสันนิษฐานของตำรวจนะครับ
เราก็เลยลองจำลองเหตุการณ์นาทีที่ชายวัยห้าสิบห้าปีคนนี้
กระโดดลงมาจากคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับ
เป็นภาพกราฟิกนะครับท่านผู้ชมครับ
สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตกระโดดลงมาจากระเบียงห้องพัก
หลังจากที่กระโดดลงมาแล้วร่างของเขาก็กระแทกกับหลังคาผ้าใบ
ซึ่งเป็นบ้านของประชาชนที่อยู่ติดกับด้านหลังคอนโด
ทำให้ขาขวาขาดแล้วก็ติดอยู่บนหลังคา
หลังคาผ้าใบเนี่ยทะลุขาดเป็นโพรง
ลำตัวเนี่ยก็ตกลงไปที่สระว่ายน้ำที่อยู่ด้านล่าง
แล้วเสียชีวิตลักษณะคว่ำหน้าลอยอยู่ในสระน้ำภายในบ้านหลังเกิดเหตุแห่งนี้นะครับ
โอ้โหเจ้าของบ้านหลังนี้นี่ตกใจเลยนะคะ
อยู่ดีเนี่ยคนตกลงมาที่บ้านตัวเองในสระน้ำเนี่ย
องเลยอะ โอ้โหตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะ
ไปตรวจสอบในห้องพักของผู้ชายที่กระโดดลงมาเนี่ยค่ะ
ไม่มีหลักฐานเอกสารอะไรไม่มีร่องรอยการรื้อค้นอะไร
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะคะ
ญาติของผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกกับตำรวจว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายนะคะ
เพราะว่าเคยบ่นเครียดที่ตัวเองป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออยู่แล้วนะคะ
ก็ตำรวจนำศพไปส่งแผนกนิติเวชโรงพยาบาลจุฬา
เพื่อชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
แล้วก็จะประสานให้ญาติไปรับศพเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ